กรณีที่มีการยิงกันเสียชีวิตในรถเก๋ง

ยิงผู้ชายจนเสียชีวิตนะคะ วันนี้เป็นพาดหัวส่วนหนึ่ง

สาวแย่งปืนยิงหนุ่มดับคาเก๋งฮะ
ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า
ตำรวจโรงพักบางนาก็ได้รับแจ้งเหตุ

จุดที่เกิดเหตุก็คือที่ซอยบางนาตราด๔
เขตบางนาที่กรุงเทพมหานครนะคะ

แล้วบริเวณเบาะที่นั่งคนขับ
พบศพนายอนุวัฒน์หนูวันอายุ ยี่สิบแปด ปี

ชนกับรถตู้คอมมิวเตอร์สีบรอนเทา
หน้ารถทั้งสองคันทั้งรถเก่งและรถตู้

ทีนี้จากการสอบถามก็ไปสอบถามคนขับรถตู้
คือนายกิตติพงศ์แสงชัยอายุสี่สิบสี่ปีใช่
คือเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ก่อนที่จะเกิดเหตุคือขับรถเข้าซอยกลับบ้าน
ขับออกจากปากซอยก็เสียหลักมาพุ่งชนรถตู้
หลังจากนั้นคนขับรถตู้ก็คือนายกิติพงศ์เนี่ยนะคะก็ลงไปดู
ปรากฏว่ามีผู้หญิงอายุสักประมาณ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย
เปิดประตูลงมาจากฝั่งคนขับรถเก๋ง

หยิบกระเป๋าเป้หนึ่งใบกำลังจะวิ่งหนีเลย

คือจับใจความได้เขาก็บอกชื่อนะ
ว่าเขาชื่อนัชนกหนูทองอายุยี่สิบสองปี
เขาฝึกงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่

แล้วก็ถูกคนร้ายพาไปข่มขืน

คนขับรถตู้ก็เลยตกใจอ้าวมีกรณีการยิงกันเหรอ

แล้วที่บอกว่าฝ่ายหญิงมาลงจากรถฝั่งคนขับเนี่ย

บอกว่าเขาจะเปิดล็อกกระโปรงรถ
ก็เลยเหมือนกับว่ามาลงทางประตูฝั่งคนขับนี่แหละค่ะ

แต่ทีนี้พอไปเจอศพผู้ชายเสียชีวิตอยู่

ซึ่งทางด้านนางสาวนัชนก

แล้วที่ผ่านมาผู้ตายมีพฤติกรรม
คือชอบทุบตีชอบขู่บังคับ

ช้ำเลยนะคะ แล้วก็บังคับให้นั่งรถไปด้วย ทีนี้ระหว่างที่นั่งรถมาเนี่ยเธอก็เห็นปืนวางไว้อยู่เบาะหลัง
ก็เลยเอี้ยวตัวไปหยิบขึ้นมาแล้วก็เจาะยิงไปที่ไทยทอย
ทำให้นายอนุวัฒน์เสียชีวิตทันที
ตำรวจก็เลยคุมตัวนางสาวนัชนกไปดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ